บ้านเมืองเขาก็มีขื่อมีแปนะคะมันยังมีอีกเหรอคะไอ้พวกที่อยากจะยกพวกไปทียี่สิบสามสิบคนแล้วไปปาระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม ตามหาอริ ลองดูภาพนะคะคุณผู้ชมคะและเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูว่ามันมีระเบิดทั้งหมดกี่ลูกแล้วได้ยินเสียงดังสนั่นขนาดไหนค่ะครับ โอ้ ครับ
นี่ไม่ใช่ว่าเป็นสงครามกลางเมืองหรืออะไรนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมคะในชุมชนแห่งหนึ่งและไม่น่าเชื่อจริงๆว่าทำไมถึงมีกลุ่มวัยรุ่นอายุยังน้อยมาก่อเหตุแบบนี้ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยค่ะอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เท่านั้นนะกล้องวงจรปิดจับภาพได้วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้มาแค่มอเตอร์ครับ ไซค์มอเตอร์ไซค์มาหลายคันแล้วมีกระบะตามมาสมทบด้วยพอจังหวะที่หลุดมุมกล้องไปปุ๊บ
เหมือนปลาวัตถุคล้ายระเบิดเสียงดังสนั่นติดต่อกันเป็นสิบสิบครั้งอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
คาดว่าเป็นการยกพวกตามหาคู่อริค่ะ
ชาวบ้านแตกตื่นตกใจกันหมดไม่ได้หลับไม่ได้นอนแหละนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
หรือที่เขาเรียกกันว่าชุมชนบ้านวาดนั่นเองค่ะ

ถ่ายภาพหมู่ประกาศศักดากันสักหน่อย
ท้าทายกฎหมายกันไปเลย
ในรูปเนี่ยโอ้โหดูดูดูวิธีการถืออาวุธของเขาค่ะ
แล้วประกาศศักดาว่าอืมนี่แหละ
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะอยากจะให้เขาไปช่วยรบอยู่ที่นู้นประเทศที่เขารบกันเยอะๆอะนะ
นี่แหละค่ะประกาศศักดาวัยรุ่นเกือบสามสิบคน
แล้วคุณคุณคิงคุณผู้ชมเชื่อไหม

เสาล้มลุกที่เขาเอาไว้อยู่กลางถนนก็พัง
และตรงจุดนั้นเป็นของแขวงการทางหนองหานนะคะ
ได้รับความเสียหายไปหลายอย่างเลย
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นเนี่ย
จากหมู่บ้านอีกบ้านหนึ่งในอีกชุมชนหนึ่ง

ล่าสุดทางด้านของปลัดอำเภอหนองหานนะคะ
คุณทรงวุฒิศรีสุนาครัวเรียกวัยรุ่น
ที่บอกว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุอายุเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี

เอายอมรับพวกผมมาบุกไปที่บ้านว่านจริง
เพราะอะไรก็ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านที่นั่นน่ะ
หาเรื่องด่าพ่อล่อแม่พวกผมก่อน

แต่ไม่เจอตัวก็เลยโยนระเบิดขู่เอาไว้ก่อน

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลยชี้แจงว่าที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

คิดว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้คนก่อเหตุอาจจะเข้าใจผิดค่ะ
อาจจะเป็นอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้รู้ตัวทั้งหมดแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เดี๋ยวเรียกมาสอบสวน